การแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภานั้นจะมีขึ้น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับ
ซึ่งถ้าดูจากเอกสารที่มีการแจกจ่ายไปล่วงหน้า
หนาของนโยบายรัฐบาลนั้นมีประมาณสี่สิบหน้ากระดาษ
แบ่งเป็น สิบสอง นโยบายหลักและ สิบสอง นโยบายเร่งด่วน
มีฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรบ้าง
เจาะประเด็นจากรายงานครับ คำแถลงนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ประกอบไปด้วย สิบสอง นโยบายหลักและ สิบสอง นโยบายเร่งด่วนถูกมองว่ายังขาดมิติและเป้าหมายในการรับมือ
ซึ่งนายอนุสรธรรมใจผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเศรษฐกิจ
และธุรกิจเพื่อการปฏิรูปมองว่า
ยังเป็นเรื่องสำคัญที่ช่วยลดความขัดแย้งที่มีอยู่
พร้อมเสนอรัฐบาลควรมีมาตรการส่งเสริมให้เกิดความเชื่อมั่น
และความเป็นธรรมเสมอภาคในกระบวนการยุติธรรม
ดูแลไม่ให้มีการใช้สถาบันหลักของชาติ
มาเป็นเครื่องมือใส่ร้ายป้ายสี
และทำลายล้างกันทางการเมือง
ขณะเดียวกันหากพิจารณานโยบายเร่งด่วนทั้ง สิบสอง ข้อ
จะพบว่าเขียนไว้เพียงกว้าง
เช่นปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้จ่ายงบประมาณ
ยกระดับศักยภาพของแรงงาน
ปรับอัตราค่าจ้างที่สอดคล้องกับสมรรถนะแรงงาน
ส่วนนโยบายลดภาษีที่เคยประกาศว่า
หากได้เป็นรัฐบาลจะลดทั้งภาษีบุคคลธรรมดา
เว้นภาษีให้ผู้ค้าออนไลน์ สอง ปีแรก
และไม่เก็บภาษีจากคนเพิ่งจบใหม่ในช่วง ห้า ปีแรกนั้น
กลับไม่ถูกบรรจุอยู่ในนโยบายตามที่เคยหาเสียงไว้
ทำให้รองหัวหน้าพักเพื่อไทยอย่างนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วมองว่า
เป็นการบรรจุนโยบายที่ไม่รับผิดชอบต่อสัญญาประชาคม
หลายเรื่องสวนทางกับสิ่งที่เคยประกาศไว้
เช่นการเกทับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทต่อวัน
นอกจากนี้เนื้อหาในนโยบายที่ระบุว่า
ในช่วงเวลาบริหารราชการแผ่นดิน
คาดว่าจะต้องใช้งบประมาณเฉลี่ยปีละ สาม ล้านล้านบาท
ทำให้รัฐบาลจำเป็นต้องเร่งรัดระบบจัดเก็บภาษีของรัฐให้ครอบคลุมมากขึ้น
แสดงให้เห็นว่าการจัดเก็บภาษีอย่างเข้มข้นอาจเป็นความชัดเจนกว่าเรื่องอื่น โดยขณะนี้ทางพรรคเพื่อไทยได้จัดเตรียมขุนพลไว้ซักถามแบ่งออกเป็นหกสายในส่วนที่ไม่ชัดเจน
และไม่เป็นไปตามที่เคยหาเสียงไว้
การอภิปรายครั้งนี้จึงถือเป็นการประเดิมเวทีอภิปรายพลเอกประยุทธ์จันโอชา
อดีตหัวหน้าคอสชที่บัตรนี้ได้กลายเป็นนายกรัฐมนตรี
ในระบบรัฐสภาเป็นครั้งแรกของเจ็ดพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน